คุณผู้ชมคะช่วงค่ำเมื่อวานนี้มีข่าวที่ว่ามีพลเมืองดี
ไปช่วยชายพิการที่กระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะฆ่าตัวตาย
ไปช่วยเอาไว้ได้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาถูกภรรยาบังคับให้ขอทาน
ปีกว่าแล้วแล้วเขาไม่อยากจะออกไปขอทาน
เขาพิการก็จริงแต่เขาไม่ได้จะไปขอทานอะภรรยาบังคับ
แล้วพอได้เงินมาเนี่ยนะภรรยาเอาเงินนี้ไปดื่มไปกินกับผู้ชายคนอื่น
อะไรมันจะ โอ้โหมันจะน่าเศร้าขนาดนั้น
คุณผู้ชมดูเรื่องนี้นะคะคือช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจสพปะเกร็ด
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ไปช่วยเหลือนายจักรพงศ์สุพรรณคงอายุสามสิบ
พิการขาขวาและมือซ้ายนะคะเขาพยายามจะกระโดดสะพานพระรามสี่
ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะฆ่าตัวตาย
พลเมืองดีแจ้งให้ไปช่วยก็เลยช่วยเอาไว้ได้
ตัวนายจักรพงศ์บอกว่าเขาทนทุกข์ทรมาน
จากการถูกภรรยาบังคับให้นั่งขอทานมาสามปีกว่า
แล้วเงินที่ได้ภรรยาเอาไปกินไปดื่มกับผู้ชายคนอื่น
แล้วเขาก็ไม่รู้จะหนีไปไหนเขาหนีไปไหนก็ไม่ได้
พอพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะนายจักรพงศ์ก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า

ทางป่อเต็กตึงก็พาไปส่งที่บ้านอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ ครับ
พอไปถึงบ้านนะคุณผู้ชม
บ้านของเขาคือถูกตัดไฟมาห้าเดือนกว่าแล้วอะ

แล้วพ่อก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วบ้านหลังนี้ก็อยู่กันมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อยู่กันเจ็ดชีวิต
นี่คือสภาพบ้านมันมืดเพราะถูกตัดไฟ

แล้วโดนตัดไฟมาห้าเดือนกว่าแล้วพี่อุ๋ยอยู่กันยังไงคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไป
บ้านของคุณจักรพงศ์นี่อยู่อย่างลำบากจริงๆค่ะ ครับ

พอสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ยอมรับว่า
พยายามจะกระโดดสะพานมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกไม่ทันได้กระโดดพลเมืองดีผ่านมาเห็นก็ช่วยเอาไว้
ครั้งนี้ตัดสินใจกระโดดอีกครั้งถอดขาเทียมไว้บนสะพาน
แล้วกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาแต่พลเมืองดีก็มาช่วยเอาไว้ได้อีก
เขาก็ยืนยันว่าสาเหตุเพราะภรรยาเขา
ภรรยาอายุห้าสิบแปดทำร้ายเขาบ่อยมาก
แล้วก็บังคับให้เขาไปขอทานด้วยนะคะ
คือเขาบอกว่าเขามีรายได้จากการร้องเพลงเปิดหมวก ครับ
แล้วก็นั่งขอทานย่านปากเกร็ด
ทุกครั้งที่ไปนั่งขอทานหรือร้องเพลงภรรยาไปเฝ้า
คนนี้เขาใส่ขาเทียมอย่างนี้นะฮะ
ภรรยาไปแอบนั่งอยู่ห่างไปดูว่ามีคนให้เงินหรือยัง
มีคนทำบุญไหมพอคนใจบุญมาให้เงินภรรยาเดินมาเก็บเงินเลย
แล้วเป็นแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ
พอกลับเข้าห้องภรรยาก็แบ่งเงินที่หามาได้คนละครึ่ง
หลังจากนั้นภรรยาบังคับให้เขาอยู่แต่ในห้อง
แต่ภรรยาเอาเงินที่ได้มาที่แบ่งกันคนละครึ่งไปดื่มไปกินกับผู้ชายคนอื่น
คือขังเขาไว้ในห้องล็อกห้องเลยนะเอาขาเทียมไปด้วยนะกลัวเขาจะหนี
บางวันถ้าได้เงินน้อยถูกทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
และไม่ให้ติดต่อกับครอบครัวที่สุพรรณบุรีด้วยค่ะ
ฟังเสียงเขาดูนะคะ ถอดขาเสร็จผมโดดเลย โดดลงไปเลย เพราะมันเป็นห้นที่สองห้นแรกมีคนดึงไว้ก่อน แต่เมื่อคืนไม่มีคน ถอดขาโดดเลย แล้วใครเป็นคนไปเจอช่วยเราครับ กู้ภัย เราร้องเพลงทุกวันเขาก็เอาตังค์ทุกวัน
เขาก็ตีเรา ตีเรา คนเขาเห็นเยอะ เขาบอกว่าเขาตกอยู่ในสภาพแบบนี้สามปีกว่า
อยากหย่ากับภรรยามาก
ตอนที่แม่เสียก็ไม่ได้กลับบ้านมาร่วมงานศพแม่เลยด้วยซ้ำ
พ่อก็พิการสุดหนักภรรยาไม่ยอมให้มา

เมื่อวานนี้เลยตัดสินใจหนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตาย
ตั้งใจจะไปกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย
แต่ก็มีคนมาช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ

ใช่ค่ะแต่เรื่องนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเหมือนกับไปเจอตัวภรรยาของผู้ชายท่านนี้
และภรรยาก็ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งเลย

ใช่เหมือนคนละเรื่องกันเลยเดี๋ยวรอฟังอีกที